มาดูเรื่องของอุบัติเหตุนะครับที่ทำให้นักเรียนได้รับบาดเจ็บ
เพราะว่ารถตู้เอกชนรับส่งนักเรียนในจังหวัดนครสวรรค์
เสียหลักพุ่งไปตกถนนแล้วไปชนเสาไฟฟ้าข้างทาง
และเป็นเหตุให้เด็กนั้นได้รับบาดเจ็บนะครับ
ช่วงค่ำเมื่อวานนี้นะครับจุดเกิดเหตุอยู่บริเวณก่อนถึงตัวอำเภอลาดยาว
ประมาณ สิบ กิโลเมตร รถตู้เอกชนคันนี้รับส่งนักเรียนมาจากโรงเรียน
ในตัวเมืองนครสวรรค์ก็ขับมาตามปกติครับ
แต่เกิดเสียหลักพุ่งลงข้างทางแล้วก็ไปชนกับเสาไฟฟ้า
กระจกหน้าแตกและด้านซ้ายของรถพังเสียหายไปทั้งแถบ
ทำให้คนขับรถตู้และเด็กนักเรียนที่นั่งมาในรถ สิบเอ็ด คน

ส่วนใหญ่นั้นบาดเจ็บเล็กน้อยก็สามารถกลับบ้านได้ครับ
แต่มีนักเรียนสองคนต้องนอนโรงพยาบาลเพื่อรักษาตัว
อาการพ้นขีดอันตรายครับ
ไปดูอีกเหตุการณ์หนึ่งที่จังหวัดฉะเชิงเศร้า
เจ้าหน้าที่กู้ภัยเร่งปั๊มหัวใจช่วยชีวิตนายสาคอนเตชเนธ
อายุ ยี่สิบ ปี เป็นพนักงานรักษาความปลอดภัย
แต่ว่าการช่วยครั้งนี้ไม่เป็นผลนะครับ
เพราะว่านายสาคอนทนพิษบาดแผลจากอุบัติเหตุ
ครั้งนี้ไม่ไหวเสียชีวิตในเวลาต่อมาครับ
พยานที่เห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังบอกว่านายสาธรณ์เนี่ย
ปั่นจักรยานมาตามถนนสิริโสธร

ก่อนที่จะถูกรถกระบะยี่ห้ออิซูซูสีบรอน
ไม่ทราบทะเบียนขับมาด้วยความเร็ว

แล้วก็หลังเกิดเหตุคนขับรถกระบะได้จอดรถ
ลงมาดูอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะรีบขับรถหลบหนีไปครับ
ขณะที่หัวหน้างานของนายสาคอนก็มาถึงที่เกิดเหตุ
บอกว่านายสาคอนเป็นคนดี
ได้งานเป็นรอปภเพียงอาทิตย์เดียว
บอกว่าตลอดบอกตลอดเลยนะครับว่าดีใจที่ได้งานทำ
เพราะจะได้นำเงินไปให้แม่
กำลังจะลากลับบ้านไปจังหวัดเชียงราย
เพื่อเอาวุฒิการศึกษามาให้ที่บริษัทนะครับ
แต่ว่ามาเกิดอุบัติเหตุสลดเสียก่อนครับ